ตอนนี้ก็มีการติดตั้งตู้จำหน่ายหน้ากากผ้าอัตโนมัติ
สำหรับประชาชนทั่วไปเป็นหน้ากากผ้าได้
แต่ถ้าเป็นคุณหมอคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ที่ต้องใกล้ชิดกับผู้ป่วย
ตอนนี้ก็เลยมีแนวโน้มนะคะว่าจะสั่งมาจากจีน
แต่ทางองค์การเพศรัชกรรมบอกว่าจำนวนนี้น่าจะยังไม่พอต่อการที่จะใช้งานค่ะ
โดยนายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการองค์การเพศรัชกรรมบอกว่า
งบประมาณมูลค่าการสั่งซื้อนี่หกร้อยหกสิบล้านบาท
คาดว่าน่าจะถึงประเทศไทยในสัปดาห์หน้า
แต่จำนวนกว่าสี่แสนชิ้นนี้คาดว่าคงจะใช้ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน
ซึ่งไม่พอต่อความต้องการแน่ค่ะ

เลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือออยบอกว่า
ประเทศไทยต้องมีแผนในการจัดส่ง
เช่นจัดส่งตามจำนวนผู้ป่วยหรือผู้ต้องสอบสวนโรค
ซึ่งเป็นตัวเลขผู้ตรวจราชการจัดทำขึ้นมาตามความต้องการใช้

ท่านต้องท่านก็บอกว่าต้องยอมรับว่า
ประเทศไทยเองเนี่ยก็ต้องหาวิธีการในการช่วยเหลือตัวเองภายในประเทศกันด้วย
ตอนนี้ทางสมาคมอุตสาหกรรมสิ่งทอก็พิจารณาเรื่องนี้อยู่นะคะ
เรื่องการตัดเย็บชุดเรื่องของการผลิตขึ้นมาใช้เอง
ซึ่งก็เป็นผ้าที่สามารถใช้ซ้ำ
แต่การผลิตทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามหลักวิชาการ
ใช้ได้อย่างแท้จริงใช้ได้อย่างปลอดภัยด้วย
สำหรับเรื่องการจำหน่ายหน้ากากผ้าบ้างนะคะ
ทาง แอร์พอร์ต เรลลิงก์ ก็กำลังติดตั้งตู้จำหน่ายหน้ากากผ้าแบบอัตโนมัติเนี่ยค่ะ
เป็นการลดการสัมผัสลดการแพร่กระจายเชื้อโรค

ไม่ต้องมานั่งสัมผัสจับเงินจับมืออะไรกันมากมาย

ชิ้นละยี่สิบ นะคะ อ๋อ เออ ๆ ๆ ดี
ซึ่งที่เอามาจำหน่ายก็เป็นสินค้าจากกรมราชธรรม
เขาจะนำร่องให้บริการในสามสถานีก่อนนะคะ
คือสถานีรถไฟฟ้า แอร์พอร์ตเรลลิงค์มักกะสัน ลาดกระบังและพญาไท
เดี๋ยวเริ่มจำหน่ายเจ็ดเมษายนนี้นะคะ

ต่อให้เป็นผ้าใช้มานานซ้ำจริงก็ตาม

ทุกวันแหละ แต่ถ้าเกิดเป็นผ้าไม่น่าจะมีปัญหาคุณผู้ชมคือ ก็ต้องดูว่าซักได้กี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใส่วันหนึ่งเราไปเจออะไรมาก็ไม่รู้แนะนำให้ไปซัก
คือมีเก็บเอาไว้สักห้าอันใช้อาทิตย์ละวันห้าวัน